เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการควบคุมตัวจ่านิว
หรือว่านายศิระวิทย์เสรีที่วัด
เป็นแก่นำกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษานะคะ
ในกรณีนี้ค่ะโฆษกคอสชออกมายืนยันนะคะว่าการควบคุมตัว

รวมทั้งเตือนด้วยค่ะว่าหากจะมีการออกมารวมตัวกัน
เคลื่อนไหวกดดันนะคะทางรัฐบาลค่ะก็อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายด้วยเช่นกันนะคะ
ขณะที่ช่วงบ่ายค่ะเจ้าหน้าที่จะได้ควบคุมตัวจานิว
รวมทั้งเพื่อนนักศึกษาคนอื่นๆไปฝากขังศาลทหารกรุงเทพค่ะ
เช้าวันนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟธนบุรี
ยังคงสอบปากคำนายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือว่าจานิว
แก่นำกลุ่มนักศึกษาประชาธิปไตยศึกษา
ผู้ต้องหาตามหมายจับของสารทหารกรุงเทพ
ในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
กรณีที่ร่วมกับเพื่อนนักศึกษา
จัดกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชพักษ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์

หลังจากที่นายศิรวิทย์ถูกทหารกองพันทหารราบที่สอง
กรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์
เข้าควบคุมตัวที่ข้างประตูมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟธนบุรีค่ะ
ล่าสุดนะคะมีนักศึกษาที่ถูกออกหมายจับ

เดินทางเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจรถไฟธนบุรี
ขณะนี้ตำรวจยังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำค่ะ
และคาดว่านักศึกษาทั้งหมดนะคะจะถูก
ส่งตัวมาขออำนาจสารทหารกรุงเทพฝากค้าง
พร้อมกับนายศิรวิทย์ในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ

สุวารีโคศกคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ยืนยันนะคะว่าการที่ทหารเข้ามาควบคุม
ตัวนายศิรวิทย์เป็นการปฏิบัติตามกรอบของกฎหมาย
และการทำงานของทหารก็ให้เกียรติไม่มีความรุนแรง
ไม่มีความรุนแรงอย่างที่บางคนพยายามจะบิดเบือนนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าหากผู้ที่ติดตามข่าวอยู่จะสามารถรู้เท่าทันได้
แต่เพื่อไม่ให้เกิดภาพหรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่
โดยเฉพาะกรณีที่อาจมีผู้ไม่หวังดี
พยายามจะหาเหตุนำไปขยายผลให้เกิดภาพเชิงลบ
เจ้าหน้าที่จึงต้องดำเนินการทุกอย่างด้วยความระมัดระวังค่ะ
นอกจากนี้นะคะพันเอกวินไทยยังเตือนกลุ่มคนบางกลุ่มด้วยนะคะ
ที่จะนัดหมายมวลชนออกมาเรียกร้องกดดันเจ้าหน้าที่
ต้องใช้ความระมัดระวังค่ะเพราะว่าถ้าเข้าข่ายผิดกฎหมาย
ทหารก็จำเป็นจะต้องดำเนินการ
เพื่อให้ภาพรวมของการบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพค่ะ